การเดินทางกลับประเทศสำหรับคนไทยกลุ่มแรกในอิสราเอล
ก็จะเดินทางวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมออกจากอิสราเอลโดยเครื่องบินพาณิชย์
เพราะว่าตอนนี้ทางอิสราเอลยังไม่ได้อนุญาตให้เครื่องบินทหารได้เข้าไป
แต่ว่าในส่วนของกองทัพเองก็เตรียมความพร้อม
เครื่องบินที่จะไปรับคนไทยแรงงานไทยกลับบ้าน
เตรียมเครื่องบินเอาไว้หกลำนะคะเตรียมความพร้อมร้อย
ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงความคืบหน้า
บอกกองทัพอากาศเตรียมเครื่องบินเอาไว้หกลำ
จำนวนห้าลำพร้อมบินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็ตอนนี้รอคือคำอนุญาตจากอิสราเอลนะคะ
ถ้าอนุญาตแล้วก็จะบินไปรับคนไทยได้
ตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศกำลังประสานงาน
แล้วก็ยังประเมินไม่ได้นะคะว่าสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นหรือเบาลง
กระทรวงแรงงานแจ้งว่ามีแรงงานไทย หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คน
อันนี้ที่อัปเดตจากทางกองทัพเนี่ยนะคะ
กระทรวงแรงงานแจ้งมาก็คือประสงค์กลับไทย
ถ้าเครื่องบินกองทัพอากาศรองรับได้ไม่หมด
ก็จะประสานสายการบินพาณิชย์นำคนไทยกลับมาให้ได้ทั้งหมดนะคะ
ก็เครื่องบินหกลำก็จะรับได้มากกว่า
คนต่อหนึ่งเที่ยวจะจะนำกลับมาได้มากกว่านะคะ
แล้วถ้าหากว่าสถานการณ์รุนแรงเข้าขั้นวิกฤตเนี่ย
ก็อาจจะใช้วิธีเช่าเหมาลำเครื่องบินพาณิชย์แทน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอิสราเอลยังไม่ประกาศปิดน่านฟ้า
แต่ว่ามันมีการโจมตีทางอากาศนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนการลงจอดอีกครั้งหนึ่งว่า
ลงจอดที่อิสราเอลหรือว่าประเทศข้างเคียง
ต้องใช้วิธีประเมินสถานการณ์วันต่อวันค่ะ

การที่เราจะเอาไปอพยพคนไทยเนี่ย
โดยทางปฏิบัติคือต้องได้รับอนุญาตจากประเทศอิสราเอล
ก็อนุญาต แล้วเขาก็จะดูแลอำนวยความสะดวกเรา
เราถึงจะไปรับคนไทยได้
ซึ่งหน้าที่นี้ก็เป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศ
กำลังประสานกันกับทางอิสราเอลอยู่
เมื่อกระทรวงการต่างประเทศประสานได้ข้อสรุป
บอกเรามาว่าให้บินวันนั้นวันนี้

ถ้าหากว่าเราบินไปอิสราเอลในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องแวะเติมน้ำมันที่อินเดีย
ก็จะใช้เวลาบินรวมทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งถ้าหากบินตรงสู่อิสราเอลเนี่ย
ใช้เวลาเพียงเก้าถึงสิบชั่วโมงเท่านั้น

ก็จะต้องเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์อย่างดีที่สุด
เพื่อรักษาผู้บาดเจ็บระหว่างเดินทางกลับไทยด้วยค่ะ